สลับบรรยากาศหน่อยฮะ ท่านที่ทานข้าวอยู่ต้องกราบขออภัยล่วงหน้า
ค่ะ คือเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเราได้เห็นข่าว
นักท่องเที่ยวสาวชาวจีนก็ปวดปัสสาวะทนไม่ไหว
ก็ต้องถึงขั้นนั่งฉี่บนรถไฟฟ้าใช่นะฮะแต่ล่าสุดเนี่ยมีคนเปิดเผยภาพภาพหนึ่งครับ
เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเหมือนกันแต่ว่าเป็นผู้ชายอืม
นี่ฮะคุณเขียนมาสอน ค่ะ ไปเที่ยวไปกินอาหารที่ย่านเยาวราช
ของกินเยอะ สงสัยจะไม่ไหวหาห้องน้ำไม่เจอหรือยังไงนี่แหละ
นี่ไม่ใช่ปัสสาวะนะฮะ อุจจาระเลยฮะ ค่ะนี่หนักเลยค่ะ
แล้วคนก็เนี่ยเดินกันอยู่เต็มเลยนะ คือในภาพต้นทางของคนที่เขาโพสต์
แต่ดีแล้วที่เราเบลอค่ะเราไม่อยากเห็นภาพอะไรแบบนี้
คือก็มีคนเยอะแยะรวมทั้งกลุ่มเพื่อนเพื่อนของเขาอะ
ก็นั่งอยู่ที่ร้านฝั่งตรงข้ามเขานั่นแหละค่ะก็ไม่ได้ห้ามปรามอะไร
จะว่าหาห้องน้ำยากมันก็ไม่ขนาดที่ต้องมาถ่ายที่ท่อริมถนนไหม
ผมก็ไม่เคยไปเดินซื้ออาหารหรือว่านั่งทานอาหารที่ย่านเยาวราชตอนกลางคืนนะนะ
แต่บางคนเขาก็คอมเมนต์ในโพสต์ของหนุ่มคนนี้ที่เขาถ่ายภาพได้แล้วเขาโพสต์เอาไว้เนี่ย
บอกว่าย่านเยาวราชเนี่ยมันหาห้องน้ำยากจริงจริงอืม
หลายร้านก็ไม่ได้มีห้องน้ำให้ รถสุขาเคลื่อนที่อะไรก็ไม่มี ค่ะ
แต่อีกมุมนึงคนเขาก็คอมเมนต์เหมือนกันบอกว่า
แต่อันนี้มันก็เกินไปไหม ที่สำคัญก็คือหนุ่มที่ถ่ายภาพเอาไว้ได้ อืมใช่
แล้วก็เอาไปโพสต์ลงในสังคมออนไลน์เนี่ย บอกว่า เพื่อนเพื่อนของนักท่องเที่ยวชาวจีน
คนนี้ที่ถึงขั้นต้องนั่งอุจจาระ เพื่อให้ลงท่อลงข้างทางเนี่ยนะ
คุณเขียนมาสอน ก็นั่งกินข้าวอยู่ตรงข้ามมาแหละ ค่ะ
เขาก็นั่งกินข้าวของเขาเหมือนกับมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ไม่สนสายตาอะไรใครเลย
แล้วก็ไม่ได้ห้ามปรามอะไรกันที่สำคัญก็คือผู้ชายคนนี้เนี่ย
ที่กำลังนั่งปลดทุกข์หนักอยู่เนี่ย ไม่ได้มีอุปกรณ์ในการชำระล้างทิชช่งทิชชู่อะไรอยู่เลย
แล้วเขาเช็ดก้นยังไงอะไม่เช็ด เขาไม่ได้บอก
สงสัยเขาไม่อยู่ดูจนถึงตอนจบ อ๋ออ๋อไม่กล้าอยู่ดูจนจบ
ไม่ถึงเอ็นเกม เอาแค่ ดีเอ็นเวนเจอร์พอ ค่ะ ไม่แล้วสงสารคนนั่งกินข้าวอยู่ตรงนั้นน่ะ
คุณภาคภูมิดูสิ ไม่ใช่คนแค่คนนั่งกินข้าวไง ดูดินั่นน่ะ
แม่คงแม่ค้าเข็นรถเดินผ่านไปผ่านมาคนเดินผ่านไปผ่านมา ค่ะ
คือบางคนเนี่ยแม่ค้าบางคนเขาก็ตะโกน ว่า แต่คนที่เขาถ่ายภาพได้ที่เป็นคนไทยเนี่ย ค่ะ
บอกว่าก็เข้าใจว่าชายชาวจีนคนนี้ก็คงไม่รู้หรอกอืมก็
ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง ว่าคนที่เขาตะโกนว่าเนี่ยว่าว่าอย่างไรนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยตามหาหน่อยฮะแล้วก็ไปเจอผู้โพสต์นะครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อยี่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาแล้ว อืม
แต่ที่เอามาโพสต์เนี่ยก็เพราะว่าเห็นว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนมีเหตุการณ์นักท่องเที่ยวชาวจีนไปนั่งปัสสาวะบนรถไฟฟ้า
มันก็เป็นเหตุการณ์ที่เขาเคยเจอมากับตัวพอดีเลย เนี่ยฮะเราก็ไปตรงที่จุดเกิด เหตุเลย ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายร่องรอยมาเหรอ เพื่อให้ดูว่าจังหวะเวลาที่หยอดลงท่อ โถ
ไม่ค่อยอยากจะเห็นร่องรอยเลย คุณเขียนมาสอนคิดว่าจะตรงไหม เป็นไปได้
เหรอบังคับได้ด้วยเหรอ เป็นไปได้ ก็นี่ไง นี่จังหวะถ้าเอี้ยวตัวหน่อยเดียวเนี่ยมันพลาดเลยนะ
มันไม่ลงนะ นี่ อ่าก็ แล้วทำไมต้องซูมใกล้ขนาดนั้นอันนี้อะไรอะ
คงเป็นรอยอื่นแล้วแหละเขาตั้งแต่ยี่สิบหกมีนาคมแล้ว นะเนี่ย โอเค
คนที่เขาโพสต์เขาก็เล่าให้ฟังเขาบอกว่าเขาก็เลยเจอมาเหมือนกัน
ก็เลยอยากจะแชร์ให้เห็นเหมือนกันว่ามันไม่ใช่แค่ที่รถไฟฟ้าอย่างเดียวหรอก

ที่อยู่แถวนั้นเขาเหมือนเข็นรถผ่านเขาก็
แล้วเพื่อนเขาก็อยู่ฝั่งตรงข้ามอะค่ะก็คือเห็นเพื่อนเขามองอยู่แหละ
คิดว่าน่าจะฟังไม่รู้เรื่อง
แต่ก็ไม่มีใครเข้าไปห้าม

ก็ยันจบอะค่ะแต่ว่า
ก็เราก็ไม่ได้ห้ามอะไรเราก็แค่เดินผ่านไป
เป็นแม่ค้าเขาตะโกนด่าเลยค่ะว่าแบบมาทำแบบนี้ไม่ได้
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าน่าจะฟังไม่ออกอะค่ะ
น่าจะเป็นคือเขาเป็นคนจีนนะคะคือตรงข้ามเขาเป็นร้าน

ทานอยู่ก็ มีฝรั่งมองมีคนไทยมองเขาเยอะคือมองกันหมดเลยแต่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไร
คนถ่ายภาพได้เป็นผู้หญิงนะฮะแล้วก็วันนี้เราลง
พื้นที่ไปที่เยาวราชนะฮะไปตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
ในซอยแปลงนามใจกลางเยาวราชเจอพ่อค้าที่ขายผลไม้ในซอยนี้
เขาบอกว่าภาพนักท่องเที่ยวนั่งปลดทุกข์
ที่แชร์อยู่ในโลกออนไลน์ณขณะนี้
คุณเขียนมาสอน พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้แปลกใจ
คือข้างทางเนี่ยตลอดสองข้างทางเลย
เพื่อบริการนักท่องเที่ยวแต่ในทางกลับกันก็คือร้านค้าเยอะนักท่องเที่ยวเยอะ
แต่ไม่มีบริการห้องน้ำไม่มีจุดประชาสัมพันธ์บอกนักท่องเที่ยว
ถึงสถานที่ที่สามารถไปเข้าห้องน้ำได้
ก็เข้าใจว่านักท่องเที่ยวจีนคนนี้ก็อาจจะปวดท้องหนักมากจนทนไม่ไหวจริง
ก็เลยตัดสินใจเอาตรงนี้แล้ววะ

เป็นปัญหาอยู่แล้วเพราะว่านักท่องเที่ยวเขามาถามบ่อยเหมือนกันหายาก

ลึก ซอยลึกนี่คือยังไง
ถ้าตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้เดินเข้าไปประมาณสัก
สิบเมตรน่ะ ก็ไม่มีป้ายบอกด้วย

แต่ว่าห้องน้ำเนี่ยถ้าไม่ถามปากต่อปากก็จะไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
ก็ทางบรรดาพ่อค้าแม่ค้าหลายคนก็เลยบอกว่า
ไหนก็มีกรณีนี้เกิดขึ้นแล้ว
ก็เลยอยากจะสะท้อนปัญหาไปยังสำนักงานเขต

อย่างน้อยก็จัด บริการแบบรถสุขาอะไรไว้ก็ดีนะฮะ

ทั้งคนไทยคนต่างชาติปวดหนักปวดเบาจะได้เข้าได้
ค่ะก็เห็นใจคนที่ปวดท้องหนักมากคือต้องถ่ายเดี๋ยวนี้
แต่มันก็ไม่เหมาะไงมันก็ไปถามชาวบ้านเออขอเข้าห้องน้ำพูดภาษาอังกฤษ
คือถ้าเราคิดในเบื้องต้นเราก็จะทำแบบนั้นแหละ
แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งเขาอาจจะไม่ไหวแล้วอาจจะคุ้นชินของเขาหรือเปล่า
ในการที่เขาจะนั่งโดยการอึหรือการปัสสาวะอะไรของเขาแบบนี้นะครับ